ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาไม่สบายใจเลยอยากให้
อยากให้มีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบหน่อย
เจ้าอาวาสทำไมเจ้าอาวาสถึงถึงเนื้อถึงตัวผู้หญิงแบบนี้
รูปมันมีเยอะมากเลยนะคุณผู้ชม
แล้วที่บอกว่าถึงเนื้อถึงตัวคือเหมือนกับว่าศักยันต์นี่ในภาพนี้เห็นไหมค

แต่เห็นว่าเอ๊ะทำไมถึงนึกถึงตัวผู้หญิงจัง
ใช่ค่ะแล้วมีการโพสต์เหมือนกับขายพวกวัตถุมงคลด้วย
แล้วเป็นถึงท่านเจ้าอาวาสทำแบบนี้เหรอ

พระที่จะมาจำวัดอยู่ที่นี่

ถูกเจ้าอาวาสท่านนี้รูปนี้ไล่ตะเพิด

ทั้งวัดนี้มีเจ้าอาวาสอยู่แค่รูปเดียวนะ

เปิดมาเป็นสำนักทำพิธีเหรอนี่มีคนถามนะฮะ
เขาก็มีการโพสต์เป็นรูปเล็กเยอะเลย

คือบอกว่าอยากให้เข้ามาตรวจสอบเจ้าอาวาส
วัดด่านเจริญชัยที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรชบูรณ์
คือมีการศักยันต์ผู้หญิงแบบถึงเนื้อถึงตัว

ทั้งวัดมีพระอยู่เพียงรูปเดียว
พระรูปไหนมาอาศัยอยู่ด้วยไม่ได้เลยนะ
ต้องหาเรื่องขับไล่เพื่อที่จะได้อยู่รูปเดียว
แล้วก็ชอบพูดจายุโยงให้ชาวบ้านผิดใจกัน
คุยโทรศัพท์กับผู้หญิงที่อ้างตัวว่าเป็นหมอดูร่างทรงอยู่ตลอดทั้งวัน
หน่วยงานไหนจะมาตรวจสอบได้บ้างคุณผู้ชม
นี่เป็นสำนักนี่เป็นวัดหรือเป็นอะไรกันแน่
เพราะเห็นบอกว่ามีโพสต์รับศักดิ์แล้วก็ขายวัตถุมงคลทุกวันเลย

ผู้หญิงเหมือนกับกอดหมอนหมอนสามเหลี่ยมอยู่อะค่ะ

แล้วดูสิคะหลวงพ่อนั่งอยู่บนต่างมีแท่นบูชามีอะไร
แล้วเปิดหลังผู้หญิงเปิดแผ่นหลังให้กับหลวงพ่อศักยันต์

แต่คุณคุณดูที่มือของหลวงพ่อเหมือนกับแบบใส่ถุงมือไหม
อะไรหรือเปล่าเนี่ยนะแต่ว่าที่คนโพสต์คลิปเนี่ยบอกว่าโอ้โหถึงเนื้อถึงตัวจริงขนาดมืดค่ำแล้วยังศักยันต์ผู้หญิงกันอีกหรือ
อยากรู้รายละเอียดไหมคุณผู้ชมถ้าอยากรู้นะทีมข่าวของเราเนี่ยไปที่วัดด่านเจริญชัยเลย
จะสอบถามข้อเท็จจริงกับท่านเจ้าอาวาสคนที่อยู่ในคลิปนี้แหละ
เจอไหม เจอค่ะเจอค่ะ
คือใครล่ะพระพีรพันธ์พีรพัทโทค่ะพระอาจารย์ติ๊กเนี่ยนะ
เดี๋ยวอาตมาจะชี้แจงทุกประเด็นที่เกี่ยวข้องนะ

คือถ้าเกิดว่ามีฝ่ายปกครองมีตำรวจมีผู้ร้องเข้ามาเนี่ย

คือตอนนี้อาตมายังไม่พร้อมพูดนะแต่ถ้ามาพร้อมกันสามฝ่ายแบบนี้

ยังยังแต่สื่ออย่างเราก็พยายามที่จะถามท่านนะ

ท่านคะท่านคะเอ๊ะที่ท่านศักยันต์ให้ผู้หญิงเนี่ยคือยังไงนะคะ
เพราะว่ามันมีกระแสมาว่าดูใกล้ชิดดูไม่เหมาะสม

โอ้ยโยมอาตมาเนี่ยมีถุงมือสองชั้นป้องกันทุกครั้ง
ตมาไม่ได้โดนตัวผู้หญิงอัตมารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้

ใช่ค่ะนี่ไงแล้วก็บอกว่าถุงมือสีม่วงนี่แหละ
แล้วบอกด้วยนะว่าอัตมารับศักยันต์มายี่สิบปี

ลูกศิษย์ลูกหามาหาอัตมาก็มาด้วยความศรัทธา
เอาให้เห็นเลยค่ะว่าข้างขวาใส่ถุงมือแบบนี้

เอ๊ะท่านคะแล้วที่อ่านในโพสต์มาเห็นบอกว่า
พอพระรูปอื่นจะมาอยู่ด้วย
โดนขับไล่ไปหมดเลยเพื่อที่ท่านจะได้อยู่วัดรูปเดียว
เรื่องนั้นอัตมาไม่ได้ขับไล่
แต่ว่าที่ให้ออกไปเนี่ยเพราะมีเรื่องยาเสพติดเรื่องผลประโยชน์
เอออีกอันนึงนะเรื่องการโอนเงินเข้าบัญชี
อันนี้ท่านบอกว่าเป็นเรื่องปกติ
ให้เช่าวัตถุมงคลได้มันก็ต้องโอนเงินเข้าบัญชีไง
ปัจจัยเข้ามาแล้วก็ไปส่งของเรื่องธรรมดา
แล้วอย่างหนึ่งนะคือลูกศิษย์ลูกหาที่อยากช่วยค่าน้ำค่าไฟ

ถ้าอยากทำบุญก็โอนเงินเข้าบัญชีมาก็ได้เหมือนกัน

แต่ต้องมาพร้อมกันสามฝ่ายนะ ครับ

ตมาบอกก็มีเรื่องยาเสพติดเรื่องพระหนีออกจากวัด ใช่เมื่อกี้ไงที่บอกอะ

วัดที่เนี่ยศักดิ์มาจะยี่สิบปีแล้วไม่เห็นเคยมีเรื่องเลยทำไมอยู่ดีมา
วันนี้ถึงมีเรื่องอันนี้ก็คือในแง่มุมของคนที่เคยไป
วัดนี้ คือคนที่เขาสงสัยนะเพราะว่ามีเงินมีทองเข้าวัดอะไร
ญาติโยมช่วยในการดูแลอะไรหรือเปล่า
ค่ะ รอฝ่ายปกครองรอฝั่งตำรวจ เออนะฮะก็ต้องมีการตรวจสอบต่อ
แล้วก็ผู้ร้องเรียนเข้ามาจะได้ฟังเจ้าอาวาสท่านชี้แจงนะคะ